แล้วก็กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ด้วย
เป็นรถปอเช่วิ่งมาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

นี่คือชนแล้วแล้วปอเช่ก็สะบัดมา
พุ่งชนเข้ากับร้านอีกร้านหนึ่งด้วยนะคะ
อุบัติเหตุนี้ถ้าดูตามเวลาเลยเกิดขึ้นตีห้าห้าสิบนาทีช่วงเช้ามืดค่ะ
เกิดบนถนนสายปฐุมธานีรังสิตมุ่งหน้าแยกสันติศุกร์นะคะ
ตำรวจสพสวนพริกไทยก็รีบเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มีเศษชิ้นส่วนจักรยานยนต์กระจัดกระจาย
แล้วก็มีร้านติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ที่เราเห็นจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
ร้านนั้นก็ถูกชนได้รับความเสียหายไปเหมือนกัน
ใกล้กันพบนางสาวสิริรัตนแนบทองหลางวัยยี่สิบห้าปี
คนที่ซ้อนมากับจักรยานยนต์นะคะนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนในสภาพคอหักค่ะ
ส่วนคนขี่คือนางสาวทัศนีวัฒนเกษมวัย ยี่สิบแปด ปี
ได้รับบาดเจ็บขาซ้ายหักมีบาดแผลตามร่างกายอาการสาหัส
นะคะ ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะพบปอร์เช่สีขาว
คู่กรณีสภาพนี้เลยค่ะ
เอียงตะแคงแล้วก็สภาพพังเสียหาย
ไปจอดอยู่ใกล้กันกับป้ายร้านขายวัสดุเกาะสร้างและเสาไฟฟ้านะคะ

เพราะว่าจากจังหวะที่เห็นในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
หมุนมาด้วยความเร็วแล้วก็พลิกตะแคงแบบนี้
ผู้ขับขี่ก็คือนายสุวราพัฒนทองอายุสามสิบปีค่ะ

กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
เจ้าของร้านที่ติดตั้งเครื่องเสียงที่ถูกชนไปด้วยเนี่ยนะ
ที่ร้านเขาโดนชนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขานอนหลับอยู่ในร้าน
แล้วก็ดินเสียงดังโครมใหญ่เลย
รู้เลยว่ารถชนกันก็เลยรีบออกมาดู
ก็เห็นสภาพตามนี้แล้วค่ะ
ก็คิดว่ารถสิบล้อหรือเปล่าแต่แต่ในใจก็คิดว่าโอ้เสียงมันดังคู่ ลากเลยอะค่ะเสียงรถมันลาก
แล้วตอนที่ออกมาดูนี่เจอสภาพแบบไหนบ้างฮะ
เบื้องต้นนายสุวราคนขับปอเช่นะคะ
ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่า

ถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรถจักรยาน

ของนางสาวทัศนีกับนางสาวสิริรัตน์เนี่ยมาตัดหน้าเขา
เขาก็เลยเบรกไม่ทันอันนี้คือคำให้การของเขานะคะ
ส่วนช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะครอบครัวก็ได้เดินทางไปรับศพนางสาวสิริรัตน์แล้ว
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองปลือสมอในอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาบ้านเกิดของผู้ตายนะคะ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนายสุวรา
เพราะว่าต้องรอสอบปากคำพยานแล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นการตัดหน้ากระทันหัน
เป็นการขับรถโดยประมาทขับรถขณะมืนเมาหรือว่าอะไร
ครับเหตุการณ์ค่อนข้างจะน่ากลัวเนอะนะฮะ